ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความน่ารัก
ตอนรับเดือนแห่งความรักกันเสียหน่อย
สำหรับใครที่กำลังจะแต่งงานแล้วยังไม่มีไอเดีย
เรามีมาฝากมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่สินสอดไม้ด่างราคา

ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่านันทพรปักษากนก
ฝ่ายเจ้าสาวได้โพสต์ข้อความสุดปลื้มว่า
บันทึกความทรงจำวันแต่งงาน
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเราทั้งสองคน
ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ
วงเล็บเจ้าบ่าวในฝัน
จากการตรวจสอบต้นไม้ด่างที่เจ้าบ่าวนำมาเป็นสินสอดนั้น
สรุปว่ามันคือมอนสเตลล่าด่างมิ้น

ในตลาดนักสะสมระดับโลกมี
ความต้องการสูงจึงทำให้ราคาของมอนสเตลล่าด่างมิ้น

ตั้งแต่ราคาหลักแสนจนไปถึงหลายล้านบาทเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่ของสินสอดของยุคนี้จริงๆ
ไปต่อกันที่สินสอดหมูยี่สิบกิโลกรัมแม่
เจ้าบ่าวเนี่ยทันยุคทันสมัยจริงครับ
ไปกันที่จังหวัดสิงห์บุรี
ยุคสมัยที่เนื้อหมูแพงประหนึ่งทองคำ
สินสอดที่ดูดีและแพงแถมหายากอย่างเนื้อหมู
ก็ต้องมาแล้วล่ะครับ
นี่คือขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวคุณนิพนธ์สายทองคำ
ที่ตั้งขบวนแห่สินสอดทองมั่น
ไปสู่ขอเจ้าสาวคุณกัมพลศักดิ์กี่ศรีผู้รักเพศทางเลือก
นอกจากสินสอดที่เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาท
ทองคำหนักสิบห้าบาทแหวนเพชรสองวงแล้ว
สินสอดราคาแพงแถมหายากช่วงนี้
ก็ต้องเนื้อหมูที่ราคาสูงปรี๊ด
เฉียดกิโลกรัมละสามร้อยบาทหนักกว่ายี่สิบกิโลกรัม
เพื่อมาสู่ขอเจ้าสาวกันด้วยล่ะครับ
เจ้าบ่าวยังบอกอีกว่าที่นำหัวหมูเนื้อหมูมาเป็นสินสอดด้วย
เพราะว่าอยากให้พ่อแม่ของเจ้าสาวได้มั่นใจในตัวเขาว่า
จะสามารถดูแลลูกสาวเขาได้เป็นอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือแม้กระทั่งหมูที่ราคาแพงสุด
ก็ยังหามาให้เจ้าสาวได้แม่
จากเรื่องราวของสินสอด
ไปดูเรื่องราวของการแห่ขันหมากสู่ขอเจ้าบ่าวกันบ้างครับ
ฟังไม่ผิดหรอกครับขอเจ้าบ่าวนี่แหละ
แปลกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะครับ
ไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยครับ
ครับในการกำหนดพิธีการนะครับ หลังจากแห่ขันหมาก
ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าอาแบลน้อยได้โพสต์ภาพขบวนแห่ขันหมากพร้อมระบุข้อความว่าอยากได้ลูกชายเพิ่นก็ต้องลงทุนละวะ งานแต่งงานนี้เนี่ยครับ
เกิดขึ้นที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นคุณชรันทรเคแสงเจ้าบ่าวและคุณสุวนันท์บุภามตนัง
เจ้าสาวที่แห่ขันหมากไปขอฝ่ายชายเล่าให้ฟังว่าเธอกับเจ้าบ่าวคบกันมาสามปีแล้วล่ะครับ
และก็ตกลงจะแต่งงานกันในปีที่สี่ส่วนที่เห็นเธอเป็นคนถือขันหมากมาสู่ขอฝ่ายชาย
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเข้ามาอยู่ในบ้านของฝ่ายชายมาก่อนพอจะแต่งงานกัน
ผู้เท่าผู้แก่ก็เลยแนะนำว่าให้ฝ่ายหญิงเป็นคนแห่ขันหมากมาขอฝ่ายชาย
จะได้เป็นการแก้เคล็ดซึ่งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เห็นดีเห็นงามด้วย
รูปแบบของการแต่งงานของเธอนั้นจึงกลับตาลปัตรหญิงขอชายไม่เหมือนใครแบบนี้นี่แหละครับ
แต่ในเรื่องของเงินสินสอดและเงินจัดงานทั้งหมดฝ่ายชายเป็นผู้รับผิดชอบให้ครับ